เรื่องความเชื่อกันหน่อยคุณผู้ชมเชื่อเรื่องผีแม่ม่ายหรือเปล่า
เคยมีประสบการณ์ไหมส่วนตัวผมเคยมีประสบการณ์

แต่ว่าที่เพชรบูรณ์เขาบอกว่าเขากลัวและเขาเชื่อ
เดือนครับมีผู้ชายเสียชีวิตจากเรื่องของ
เสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุแล้วคาดว่าเป็นเรื่องของผีแม่ม่าย
เอาตัวไปถึงสิบเจ็ดศพด้วยกัน
ชาวบ้านก็ต้องแก้เคล็ดด้วยการเอาป้ายติดไว้
บ้านนี้ไม่มีคนอยู่มีแต่หมากับแมวอยู่
อ่าแบบนี้เลยนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ

บ้านนี้ไม่มีคนอยู่มีแต่หมากับแมว

เพราะว่าเขาบอกว่าสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบสาเหตุถึงสิบเจ็ดคนด้วยกันนะครับ
ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่านางวรรณภาเสริมสถานเขาบอกว่าโอ้โห ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่นะ
คนในหมู่บ้านนะผูกคอตาย จากนั้นทยอยตายทยอยตายเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นเรื่อยมา
มีทั้งเรื่องของการฆ่าตัวตายทั้งเรื่องของอุบัติเหตุ
เดือนที่ผ่านมารวมแล้วสิบเจ็ดศพด้วยกันมันก็น่าสงสัยเขาว่าอย่างนั้น

ทำไมคนในหมู่บ้านนี้ถึงต้องมาเสียชีวิตเยอะแยะขนาดนั้น
ชาวบ้านร่ำลือกันว่าต้องเป็นผีแม่ม่ายแน่มาเอาคนในหมู่บ้านนี้แน่
ก็ต้องแก้เคล็ดตามความเชื่อโบราณเอาเสื้อผ้าสีแดงไปแขวนไว้แล้วก็ข้อความอย่างที่บอก
หลอกผีแม่ม่ายว่าบ้านนี้ไม่มีคนอยู่มีแต่หมากับแมวนะฮะ

อย่างครอบครัวหนึ่งนะฮะแม่เขาตายไปก่อนจากนั้นไม่กี่วันลูกก็ตายตามไป ค่ะ
ขณะที่นางบุษบามีวงชาวบ้านอีกคนนึงเขาบอกว่าคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยร่างกายก็แข็งแรงดีนะ
แต่กลับเสียชีวิตไปอย่างง่ายดายเหลือเกิน อย่างคนหนึ่งเป็นลมอยู่กลางไร่ เสียชีวิตเลยครับ
อีกคนนึงไปช่วยงานที่วัดจู่ก็เป็นลมแล้วก็เสียชีวิตทั้งที่ร่างกายก็แข็งแรงดี
ชาวบ้านก็เชื่อว่าโอ้ยผีแม่ม่ายแน่ก็เลยต้องแก้เคล็ดแบบนี้เอาสีแดงมาเสื้อผ้าสีแดงมาแขวนไว้
แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะฮะ
เขาทำแล้วก็สบายใจมั้ง คือว่าแต่ฉันฉันยังยังแขวนเลยเขาทำก็ทำเหมือนเขาเอา

ตอนเด็กเคยจะไปเยี่ยมบ้านคุณตาคุณยาย
แล้วยุคนั้นมันมีผีแม่ม่ายออกอารวาส
คือมีอยู่ยุคหนึ่งที่ที่คนกลัวกันเลยนะ
แล้วเขาก็จะทำประหลัดขิกแขวนอยู่หน้าบ้าน
แล้วทาสีแดงแล้วก็เขียนป้ายว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
เพราะผีแม่บ้านมักจะเอาแต่ผู้ชายไป
แล้วก็จะให้ผู้ชายเด็กในหมู่บ้านรวมทั้งผมที่ไปด้วยเนี่ย

ทาแล้วก็กลัวผีเอาตัวเราไป
แล้วบางวันเขาบอกว่าต้องใส่ผ้าถุงด้วยเพื่อหลอกว่าเป็นผู้หญิง

ก็ใส่บ้างแต่บางทีก็เขินก็ไม่ได้ใส่
แล้วก็เอาเสื้อผ้าสีแดงไปแขวนไว้หน้าบ้าน
เขียนป้ายว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
นะฮะในช่วงนั้นจังหวะนั้นที่ผมไปนะ

แล้วคุณอ่านผีแม่ม่ายคุณต้องทานเล็บแดงไหมวันนี้

อันนั้นเป็นความเชื่อเรื่องผีแม่ม่าย